คุณผู้ชมฮะจะพาไปดูเรื่องราววัฒนธรรมอันงดงาม
ของงานประเพณีปอยส่างลอง
ปอยแปลว่างานรื่นเริงตามภาษาเหนือครับนะ
ปอยเนี่ยแปลว่ารื่นเริงสนุกสนานนะนะฮะ
ส่างลองก็คือลูกแก้ว
ลูกแก้วนั่นหมายถึงว่าเด็กที่กำลังจะบวชเป็นสามเณร
งานปอยสั่งลองก็คืองานเฉลิมฉลองสัมมะเนรนั่นเองนะครับ
จริงแล้วมีชื่อเสียงโด่งดังในภาคเหนือคือแม่ห้องศร
แต่คราวนี้ทางด้านของซีคอน
ศูนย์สรรพสินค้าซีคอนบางแคร์
เขาร่วมสืบสารวัฒนธรรมประเพณีนะครับ
จึงจัดงานที่จะให้ทุกท่านนั้นได้มาร่วมชม
ร่วมเห็นพิธีปอยส่างลองนี้นะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นวัฒนธรรมที่หาชมได้ยากนะครับ
อกจากนี้บริเวณภายในห้างบริเวณใกล้เคียงกัน

งานทำบุญกันนะอเจ้า
จำลองบรรยากาศวัดชัยวัฒนาบราม
เชิญชวนให้อเจ้าแต่งชุดไทยมาเที่ยว

อยากไปแล้วสิ ถ้าอยากไปแล้วติดตามได้จากรายงานเลยฮะ

พิธีเฉลิมฉลองการบรรพชาสามเณร

ซึ่งเป็นงานประจำปีของจังหวัดแม่ห้องศร
ถูกนำมาจำลองภายในงานปอยส่างลอง
ที่ศูนย์สรรพสินค้าซีคอนบางแคร์
ท่ามกลางบรรยากาศสถาปัตยกรรมแบบไทยใหญ่

ตรงกับประมาณสักเด็กปิดเทอมแล้ว

เราก็เลยคิดว่ามันเป็นช่วงจังหวะที่ดีเหลือเกิน
สังคมไทยตอนนี้กระแสความเป็นไทยกำลังจะมา
คือเราก็คงไม่ได้มองว่าเอ๊ะต้องเป็นอเจ้าของภาคกลางของอยุธยาหรือเปล่านะคะ
คือเหนือใต้อีสานออกตก
ก็คือเราควรจะส่งเสริมวัฒนธรรมไทยกันใช่ไหม
นี่เราจะทำให้เด็กตรงนี้ซึมทราบได้ยังไง
เราก็เลยเอาเรื่องของวิถีวัฒนธรรมและกระแสนิยมมารวมกันนะคะ
ก็เลยจัดเป็นปอยสั่งลอง

มันคือประเพณีการบวชเรียนภาคฤดูร้อนของทางภาคเหนือ
ภายในงานมีการสาธิตภูมิปัญญาท้องถิ่น
เตรียมอุปกรณ์การบวชเนร

พร้อมการแสดงจังหวะดนตรีพื้นเมือง
สร้างความเพิดเพลินตลอดทั้งวัน
ส่วนใครหิวให้แวะไปที่ลานกาดโบราณ

ในแบบฉบับล้านนาดั้งเดิม
งานปอยสั่งลองจัดขึ้นตั้งแต่วันนี้

ที่ชั้นหนึ่งศูนย์สรรพสินค้าซีคอนบางแค

ในละมิตพื้นที่ของศูนย์สรรพสินค้าโซนซีซั่น
ในบรรยากาศของวัดชัยวัฒนาราม

แต่งชุดไทยมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เสริมสิริมงคลในงานมาทำบุญกันนะอเจ้า
ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สอง เมษายน สองพัน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน